กันบ้าง นี่ก็โจร้อยเอ็ดรวมตัวกันเหมือนกันนะคะ ครับ
ไม่ได้ไปทำกิจกรรมชุมนุมค่ะรวมตัวกันไปปาระเบิดใส่บ้านชาวบ้านชาวช่อง
ทำเอาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านต้องขับรถไล่ล่าแบบนี้ค่ะ
จอดรถขวาง หนึ่งสอง โอ้ถือมีด
นี่สองสามโอ้เพิ่นนี่บ่ย่านเนาะอันยืนเลยไหมเออ สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ โอ้ เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมคือในคลิปวงจรปิดต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันมีหลากหลายมุมมาก
เดี๋ยวชมพู่จะไล่เลี่ยงให้ดูแต่ว่าคลิปเนี้ยช่วงนาทีที่มีการปาระเบิดนะคะ
ตัวคนถ่ายคลิปผู้สื่อข่าวชาวบ้านก็จะระบุว่าตัวในคลิปวงจรปิดนี้นะ
คุณผู้ชมจะเห็นตัวดวงไฟเหมือนกับเป็นไฟวาบวาบวาบวาบประมาณสองสามรอบอะค่ะ
ก็คือเป็นช่วงนาทีที่วัยรุ่นมีการปาระเบิดแล้ว
แต่วงจรปิดอาจจะไม่ได้จับเสียงตุ้มตามนะคะแต่ที่แน่ๆบ้านชาวบ้านก็โดนปาระเบิดสนั่น
ในพื้นที่ของถนนสายพลทองค่ะ ในจังหวัดร้อยเอ็ด
ทีนี้นี่คือวงจรปิดอีกมุมหนึ่งของบ้านชาวบ้านเช่นเดียวกันนะคะ
ก็เหมือนกับจับภาพนาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้ภายหลังจากที่เหมือนกับวงจรปิดที่มีการจับภาพรถมอเตอร์ไซค์สักประมาณเจ็ดคัน
ขี่ไล่เลี่ยงกันมาเป็นวัยรุ่นชายหญิงสักประมาณ สิบถึงสิบสี่ คนนะคะ มาจอดที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
แล้วก็เหมือนกับกำลังรอพักพวกก่อนที่จะมีการก่อเหตุปาระเบิดแบบนี้ทีนี้พอหลังจากที่มีการระเบิดปาระเบิด
คุณผู้ชมเห็นรถกระบะที่ถอยออกจากบ้านเมื่อสักครู่ไหมคะเป็นรถกระบะของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
พอเขาได้ยินเสียงตุ้มตามสนั่นในชุมชนเลยตัดสินใจถอยรถกระบะออกมาเพื่อตามล่าตามไล่จับวัยรุ่นที่ก่อเหตุดูนาทีไล่ล่าระทึกหน่อยค่ะ

ไทยทะเบียนกไก่ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ปาระเบิดใส่กระจกรถกระบะของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะพี่ก๊อฟ
ตู้มเลยนะคะกระจกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแตกนะคะ
รถกระบะสีดำคันนี้ที่มีการขับไล่ล่าเยาวชนที่

หาแต่เรื่องแล้วก็มีการปาระเบิดใส่บ้านชาวบ้านแบบนี้มีการประดิษฐ์ระเบิดขึ้นมา
ด้านในระเบิดก็มีตะปูด้วยนะคะทีนี้ภายหลังจากที่มีการก่อเหตุปาระเบิดแบบนี้แล้วค่ะ
ก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็พยายามที่จะตามล่าตัวแบบนี้ท้ายที่สุดสามารถรวบตัวไว้ได้สองคนนะคะ
พร้อมกับระเบิดไทยประดิษฐ์ก่อนมีการนำตัวส่งตำรวจในพื้นที่ต่อไป
เบื้องต้นค่ะทราบว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยที่มีการปาระเบิดอยู่ในหมู่บ้านโคกสมบูรณ์ตำบลโนนชัยศรีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
พอรุดไปตรวจสอบก็เจอสภาพความเสียหายไอตัวเศษระเบิดนี่นี่นี่นี่คืออีกมุมนึงนะคะคุณผู้ชม
เป็นวงจรปิดในหมู่บ้านเช่นเดียวกัน ก็จะเห็นภาพวัยรุ่นหลายคนเลยค่ะยืนกลางยืนขวางถนนกลางในชุมชนแบบนี้
และในมือถืออาวุธมีดท่อนเหล็กกันทุกคนด้วยอันนี้ข้อมูลจากชาวบ้านระบุมานะคะ
ทีนี้ภายหลังจากที่มีการตรวจสอบที่เกิดเหตุตำรวจก็รุดไปตรวจสอบเจอตัวของกลางค่ะ
ของกลางเนี่ยเป็นระเบิดไทยประดิษฐ์ที่ทำมาจากตัวประทัดลูกบอล
มีการพันด้วยเทปสีดำและภายในระเบิดที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยก็โอ้โหหาทำนะคะ
ใส่พวกเศษหินเศษตะปูต่างๆนำไปปาใส่บ้านชาวบ้านกว่าเจ็ดลูกดังตุ้มตุ้มตุ้มดึกดึกดื่นดื่นเจ็ด
ครั้งนะคะไม่เป็นอันหลับอันนอนข้าวของเครื่องใช้รถชาวบ้านรั้วบ้านกำแพงบ้านก็พังเสียหายกันหมดนะคะ
ทีนี้ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบเช่นเดียวกันค่ะก็ไปเจอรถเนี่ยค่ะสภาพรถชาวบ้าน
ก็โดนวัยรุ่นนี่แหละค่ะโอ้โหเนี่ยมีการปาระเบิดใส่กระจกหน้ารถเขาก็แตกเสียหาย
ขณะเดียวกันพอสอบถามนางเจี๊ยบเจ้าของบ้านคนที่ถูกปลาระเบิดใส่
นางเจี๊ยบบอกว่าเมื่อคืนนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนสองทุ่มประมาณสองทุ่มห้าสิบอะเกือบสามทุ่มนะคะ
ระหว่างนั้นเนี่ยลูกชายของนางเจี๊ยบแล้วก็กลุ่มเพื่อนกำลังนั่งเล่นเกมอยู่หน้าบ้านนี่นี่
นั่งเล่นเกมกันอยู่นะคะบางคนก็ตกใจวิ่งเข้าไปหลบในบ้าน
แต่เหมือนผู้ชายเสื้อดำวัยรุ่นคนนี้คุณผู้ชมชาวบ้านเขาก็งงเหมือนกันว่าไม่กลัวหรือเปล่า
หรือว่ายังไงทำไมยืนดูแบบโอ้โหเนี่ยไม่หลบเลย ยืนดูนาทีก่อเหตุอะนะคะ
ขณะเดียวกันเขาบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ยได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นเจ็ดครั้งที่บริเวณหน้าบ้าน
ตัวนางเจี๊ยบก็เลยตัดสินใจเรียกลูกชายแล้วก็กลุ่มเพื่อนๆให้วิ่งไปหลบในบ้าน
เกรงว่าจะได้รับอันตรายก่อนจะมีการประสานแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
พร้อมกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและตำรวจเข้าตรวจสอบนะคะ
จนสามารถรวบตัวคนก่อเหตุไว้ได้สองคนค่ะ
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยยังไม่ทราบสาเหตุชัดเจนนะคะ
ว่ามันเกิดอะไรทำไมมาปลาระเบิดเจ็ดครั้งดึกดื่นแบบนี้
แต่ที่แน่มีข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้าน

เคยมีเหตุทะเลาะวิวาสกับวัยรุ่นในชุมชนเช่นเดียวกันนะคะ
ฟังเสียงเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
ว่าไม่รู้เลยใช่อาจจะเกิดเป็นที่เขาคึกขนองก็ได้
ค่ะคิดว่านะอาจเพราะว่าเด็กมันเพิ่งจะประมาณสิบห้าสิบหกเองอะค่ะอยากอยากให้ฝากหน่วยงานให้มาแก้ไขอย่างจริงจังเผื่อแบบ
มันมันถือมีดมันเรียงกระดานตรงถนนใหญ่มันไม่
นี้มันมันมันอันตรายอะค่ะ
คิดว่าอันตรายจะตายเลยอะค่ะเพราะมันถือมีดมามันเรียกให้ออกไปแต่เรา
ไม่ให้ลูกเราออกไปให้เด็กออกไปเรียกเข้าบ้าน
ต่างก็วอนตำรวจในพื้นที่ตามล่าตัวมาเกาะมาดำเนินคดีหน่อยแล้วกัน
เพราะว่าหวั่นว่าจะมาก่อเหตุซ้ำอีกนะคะส่วนตัวเยาวชนสองคนที่มีการรวบ
ตัวได้ก่อนหน้านี้ก็ส่งไปสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ต่อไปส่วนต้นสายปลายเหตุจะเกิดจากการวิวาดกันในบุญบ้างไฟที่ผ่านมา
หรือเหตุการณ์ใดหรือว่าเกิดจากมูลเหตุอะไร
อันนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ